มันแปลกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมคือมีชายเหมือนกับตกน้ำเสียชีวิตที่แม่น้ำเจ้าพญา
เจ้าหน้าที่ไปงมขึ้นมาตอนที่บอกว่างมขึ้นมาเนี่ยแล้วที่ดิฉันบอกแปลกเพราะอะไรรู้ไหม
พอดูจากสภาพศพอะค่ะเหมือนกับมีรอยแทงมีรอยแทงที่ท้องแล้วที่คอเหมือนกับมีรอยแดงๆเหมือนโดนอะไรรัด
นี่แหละค่ะมันคือความแปลกแล้วเดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุนะว่ารอยกับแผลที่ท้องสรุปมันมาจากอะไรกันแน่
เพราะตอนแรกเหมือนเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่ามีชายนิรนามดิ่งเจ้าพระยาดับ
ก็คิดว่าฆ่าตัวตายธรรมดาแต่ปรากฏพอเอาศพขึ้นมาได้แล้วโอ้โหมีบาดแผลนะ
มันแปลกค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนสามทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจสนบวรมงคล แล้วก็มีการประสานนักดำน้ำของทางร่วมกตัญญูเนี่ยไปตรวจสอบ
ผู้ชายคนนี้จมหายไปในแม่น้ำเจ้าพญาตรงท่าพระอาทิตย์หลังพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
ทีนี้นักประดาน้ำเนี่ยก็ต้องไปเร่งงมค้นหาใช้เวลางมไม่นานเลยนะสักสิบนาที
นี่ค่ะจังหวะตอนที่งมร่างขึ้นมาได้แล้วแล้วหลังจากตรวจสอบที่ศพเนี่ยนะไม่เจอเอกสารอะไรติดตัว
ไม่มีบัตรประจำตัวอยู่แล้วสภาพศพก็คือสวมแว่นสายตาอายุน่าจะสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ลักษณะคือสวมเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นสีดำนะคะ
แต่ที่มันแปลกเนี่ยคุณผู้ชมคือรอยแผลนี่เราเอาให้คุณผู้ชมดูค่ะ
เหนือสดือฝั่งขวามือเนี่ยมันเป็นรอยแบบนี้ รอยเหมือนกับโดนของมีคมอะแทง
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยที่บริเวณคอคอก็มีเป็นรอยรอยแดงเหมือนกับโดนรัดนี่เห็นไหมคะ
มันเห็นรอยแดงที่คอเนี่ยค่อนข้างชัดเหมือนกัน แต่รอยตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็ยังสรุปไม่ได้ว่า ครับ
เอ๊ะรอยแดงแดงมันเกิดจากการโดนรัดหรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่ อืม
เราก็ต้องไปถามรอปภค่ะรอปภของพุทธสมาคมเขาเล่าแบบนี้
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะผมมาเหมือนกับมาช้อนปลาตรงจุดตรงนี้ที่แม่น้ำเจ้าพระยา
ไปเห็นว่าเอ๊ะมีรองเท้าแตะแล้วก็เหมือนกับห่อกระดาษอะไรสักอย่างหนึ่ง
รวมถึงมีแมสสีดำเนี่ยทิ้งเอาไว้ ใช่ค่ะ ทิ้งไว้ริมฝั่งนะฮะ
ทีนี้ก็เลยมองไปตรงใต้สะพานทางเดินเรียบแม่น้ำ ครับ
เห็นผู้ชายคนนี้ลักษณะที่รอปภเขาเห็นคือกอดเสาต่อหม้อใต้ทางเดิน
ตรงหลังประตูหลังพุทธสมาคมค่ะ
ทีนี้รอปภยังตะโกนบอกผู้ชายคนนั้นเลยว่าเอ้ยขึ้นมาลงไปทำอะไรในนั้น
อย่าลงไปแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นก็จมหายลงไปเลยนะคะ
คือเขาบอกตอนนั้นนะโอ้โหผู้ชายคนนี้ไม่มีท่าทีเชื่อฟังเลย
เรียกให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะฮะก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่ารอปภเขายืนยันว่าตอนที่ไปเจอผู้ชายคนนี้
คือเหมือนยังไม่ตายยังไม่ตายยังกอดเสาเหมือนเพิ่งตกลงไปในน้ำเลย
ใช่ค่ะ นะฮะสักพักเนี่ยจมดิ่งหายลงไปเลยนะครับ
อืมทีนี้ต้องไปดูนะว่าเอ๊ะแล้วรอยแผลที่เราให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้มันแปลก
กับตอนที่รอปภไปเจอเรื่องนี้มันจะมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่า
เบื้องต้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
หาสาเหตุก่อนว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำใช่ไหม
หรือแผลทั้งที่คอทั้งที่ท้องมันจะมีส่วนที่ทำให้เสียชีวิตไหม
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องติดต่อญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ
แต่อันนี้คงยังไม่ปล่อยศพง่ายนะเพราะตำรวจต้องทำหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนต่อนะครับ
ก็คือจะถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายมาแล้วก็ไล่หนีกันมา
แล้วกระโดดลงไปหลบในน้ำหรือเปล่านะครับจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ